ผมไม่แน่ใจว่านี่คือรถหรืองูกันแน่
เพราะว่ามันสายไปสายมาทำไมมันเลื้อยเละเทะขนาดนั้น
จะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าไปชมครับ
เรียบร้อย
โอ้โหจบลงที่ประโยคสุดท้ายนั่นแหละ

โค้งนั่นแหละครับคือรถเก๋งคันนี้
เขาขับสายไปสายมาอยู่เลนซ้ายไม่พอ
คือเป๋ไปในเลนที่เป็นรถสวนนะฮะ ค่ะ
คนที่เขาถ่ายคลิปอยู่ในรถคันนี้ก็ทั้งบีบแตรทั้งตะโกนเตือนครับ
แล้วก็ตะโกนลุ้นไปด้วยเห็นไหมฮะนี่จังหวะเป๋ออกไปเลนนู้นแล้วอะ
แล้วรถสวนมาด้วยนั่นนั่น ตรงนี้รอดครับ
แต่ที่ไม่รอดคือจังหวะตอนที่เขาเข้าโค้งเดี๋ยวดูนะฮะ
จังหวะที่เขาเข้าโค้งเลี้ยวซ้ายเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวพอตีไฟเลี้ยวเสร็จปั๊บ
แหมรถใหญ่กำลังจะเลี้ยวออกมาด้วยนี่ฮะ อ้าวรอดไม่รอดตรงนี้เบรกนะฮะ
แล้วจังหวะนี้โอเคโค้งแล้วรถใหญ่สวนออกมา นี่ฮะจิ้มจึกไป
คนท้ายรถใหญ่ก็สะดุ้งตกใจกันเลยครับ เหตุการณ์นี้ครับ
เจ้าของคลิปเขามีข้อความแปะเอาไว้เห็นไหมฮะที่มีพื้นสีแดงตัวอักษรสีขาว
ถ้าทำประโยชน์บ่ได้ก็อย่าสร้างปัญหาให้ผู้อื่น อายตำรวจเว้าไว้ อืม
นี่นะครับคนก็มาคอมเมนต์กันเยอะเลยบอกว่าโอ้โหเหตุการณ์นี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนขับรถเก๋งคันนั้นเนี่ยถึงขับสายไปสายมา
เกิดอะไรขึ้นกับคนขับหรือกับสภาพรถหรือไม่อย่างไร
บางคนก็สงสัยเมาหรือเปล่าก็เดี๋ยวคงต้องรอการตรวจสอบ
แล้วก็รอฟังคำชี้แจงเพิ่มเติมนะฮะโชคดีนะว่าไม่ได้มีใครบาดเจ็บมาก
เดี๋ยวรอการตรวจสอบเพิ่มเติมต่อไปครับ ลุ้นเลยนะฮะ
อย่าว่าแต่บนท้องถนนเลยนะคะ